คุณผู้ชมคะอดีตพระยันตระกลับสหรัฐอเมริกานะคะ
เขาก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าจะกลับวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนเช้า
อดีตพระยันตระหรือนายวินัยละอองสุวรรณค่ะ
ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก็แต่งกายเหมือนเดิม

มีพระสงฆ์มีแม่ชีตามไปส่งด้วยนะคะ
ลูกศิษย์บางคนก้มกราบเท้าเลยอะค่ะ

นี่ตบหัวด้วยนะฮะตีหัวให้
กับอะไรอะให้พร ให้พรอะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ตีกระหม่อม มีกราบด้วย
ก็เที่ยวบินของอดีตพระยันตราออกจากสนามบินเจ็ดโมงเช้า
มีพระสงฆ์เดินทางไปด้วยสามรูปนะคะ ครับ
ช่วงระหว่างที่อดีตพระยันตราเดินเข้าไปเพื่อรอขึ้นเครื่องบิน
ก็ตบหัวลูกศิษย์อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่
ส่วนพระสงฆ์ที่ไปส่ง พูดคำว่าไซโยนาระ
ไซโยนาล่าพระสงฆ์พูดนะคะ
แล้วก็อดีตพระยันตระก็เดินเข้าไปในห้องพัก
สำหรับผู้โดยสารที่รอขึ้นเครื่องบิน
ลูกศิษย์ก็พร้อมใจกันสาธุสาธุสาธุแบบนี้ค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมา ทุกผู้ชมครับมี ใช่ค่ะ